สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะในวันที่เจ็ดธันวาคมนี้ค่ะดาวพุธจะมีการโยกย้ายราศีนะคะซึ่งการที่ดาวพุธมีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้ค่ะอาจจะดูธรรมดาธรรมดานะคะแต่การโยกย้ายในครั้งนี้ค่ะกลับมาให้โชคสำหรับบางราศีนะคะซึ่งการที่ดาวพุธมีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้ค่ะจะมาให้โชคกับสามราศีต่อไปนี้สามราศีที่หมอไก่ว่ามานั้นจะ
ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ราศีแรกคือชาวราศีพิจิกนะคะ
สำหรับชาวราศีพิจิกค่ะหลังจากที่ดาวพุธมีการโยกย้ายราศีมาในครั้งนี้นะคะ
ดวงชะตาของคุณจะดีในเรื่องของการเงินค่ะ
ไม่ว่าคุณจะทำกิจการงานใดจะทำอาชีพอะไรหรือว่าจะลงทุนด้านไหนนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีค่ะ
แต่ชาวราศีพิจิกษ์นะคะต้องใจเย็นสักนิดนึงค่ะ
เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินแน่
แต่เงินก้อนนี้เนี่ยอาจจะได้ช้าสักนิดนึงอาจจะโดนดึงเวลาสักหน่อยนะคะ
แต่คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนี้แน่
และมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ
ต่อมาคือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ
พื้นฐานดวงชะตาของคุณค่ะเป็นราศีที่มีความก้าวหน้า
แต่ว่าเป็นราศีที่มีความก้าวหน้าแบบเนิบนะคะ
ค่อยเป็นค่อยไปทีละสเต็ปค่ะ
แต่เป็นราศีที่มีความมั่นคงมากนะคะ
ในอนาคตค่ะคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยแบบมั่นคงค่ะ
ส่วนการที่ดาวพุทธนะคะมีการโยกย้ายราศีมาในครั้งนี้ค่ะ
จะมาให้โชคทางด้านการเงินโดยเฉพาะค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีมังกรนะคะ
ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างแดนต่างชาติต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัด
จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากเลยค่ะ
และอีกหนึ่งราศีนะคะที่โชคดีหลังจากที่ดาวพุธมีการโยกย้าย
นั่นก็คือชาวราศีสิงค์ค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะในช่วงจังหวะนี้ถือว่าเป็นช่วงแห่งการก่อร่างสร้างตัวสำหรับคุณเลยค่ะ
คุณก็จะค่อยมีไปทีละอย่างนะคะ
ค่อยมีบ้านค่อยมีรถค่อยมีทรัพย์สินค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่คุณกำลังสร้างฐานะด้วยตัวของคุณเองนะคะ
และหลังจากที่ดาวพุธมีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้ค่ะ
คุณจะโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะ
โดยเฉพาะชาวราศีสิงห์คนไหนค่ะที่ทำงานเสริมหรือว่ารับจ๊อปพิเศษไปด้วยนะคะ
เรียกว่างานเสริมของคุณค่ะจะให้ผลตอบแทนกับคุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
และถ้าชาวราศีสิงศ์นะคะวางแผนการเงินให้ดีและขยันอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ในวันข้างหน้าก็มีโอกาสที่จะมีเงินเก็บเป็นก่อเป็นกรรมเลยนะคะ
เคล็ดลับการทำบุญเสริมดวงชะตานะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทั้งสามราศีค่ะ
หาโอกาสในการทำบุญตักบาทสักครั้งหนึ่งในช่วงนี้นะคะ
หรือว่าถ้าไม่สะดวกค่ะก็สามารถทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินแทนได้นะคะ
เพราะว่าอันนี้ส่งผลบุญค่ะจะส่งผลหนุนนำในเรื่องของการเงินและโชคลาภโดยเฉพาะนะคะ
ยังไงหมอไก่ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง